ไปดูเหตุอาทยากรรมที่เกิดขึ้นที่กระบี่นะคะ
มีคนร้ายค่ะไปบุกยิงผู้หญิงอายุห้าสิบสามปีเสียชีวิต
แล้วก็ตามไล่ยิงสามีของเธอด้วย
คือเรียกว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะคะ
ไล่ตามยิงอย่างอุกอาจในสวนปามข้างที่พักค่ะ
สามีเนี่ยรอดชีวิตนะคะแต่
ก็บอกว่าภรรยาเองเนี่ยตะโกนร้องขอชีวิตด้วย

คือเป็นภาพที่ต้องบอกว่าน่าจะติดตา
แล้วก็ติดใจสามีไปอีกนานเลยอะค่ะ
มีคนร้ายประมาณสองคนนะคะ

จากนั้นคนร้ายเนี่ยก็ไปวิ่งไล่ยิงนายประชาศรีสุวรรณวัยห้าสิบสองปีสามี
แต่ว่านายประชาเนี่ยวิ่งหนีเอาชีวิตรอดมาได้อย่างหุดหวิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่สิบหกมกราคมค่ะ
นายประชาสามีที่รอดชีวิตอย่างหุดหวิดเนี่ยเล่าให้เราฟังทางน้ำตาเลยนะ
บอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุประมาณสักหกโมงเช้า
ภรรยาเขานางละม่อมเนี่ยออกไปเก็บหมากริมสวนปามตามปกติ
ห่างจากบ้านแค่ยี่สิบเมตรเองค่ะ
อยู่อยู่ก็มีคนร้ายสองคนซุ่มอยู่เดินดุ่มออกมาจากสวนปาม
แล้วก็เอาปืนยิงนางละม่อมเลยสองนัด
นัดแรกเข้าหน้าอกอย่างจังล้มลงไปเลยค่ะ
จากนั้นเนี่ยนางละม่อมก็ตะโกนเรียกนายประชา

นายประชาเนี่ยนั่งดื่มกาแฟอยู่ที่สาราหน้าบ้าน
นายละม่อมบอกว่าให้หนีไปหนีไป
นายประชาก็ตกใจนะคะแล้วคนร้ายเนี่ยก็วิ่งไป
หานายประชาคนนึงอีกคนนึงก็ยิงนางละม่อมซ้ำอีกสองนัด
กระสุนเข้าปลายคางหนึ่งนัดนางละม่อมเลยเสียชีวิตทันทีนะคะ
นายประชาเองก็กำลังวิ่งหนีคนร้ายก็วิ่งไล่ตามยิงเลยค่ะ
นายประชาเนี่ยวิ่งไปหลบทางสวนยางข้างบ้าน
คนร้ายตามไปไม่ทันก็เลยตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
นายประชาบอกด้วยนะคะว่าตอนนั้นน่ะนางละม่อมถามคนร้ายด้วยนะว่าทำแบบนี้ทำไม
ตอนที่โดนยิงที่หน้าอกล้มลงไปแล้วหนึ่งนัด เขาตอบไหม
ถามด้วยว่าทำแบบนี้ทำไมขอร้องอย่าฆ่ากันเลยคือขอร้องขอให้แบบไว้ชีวิตนะคะ ครับ
คนร้ายไม่ตอบแล้วก็ไม่ยอมหยุดด้วยก็อย่างที่บอกว่ายิงซ้ำไปอีกสองนัด
จนเสียชีวิตค่ะนายประชาบอกว่ายังไงก็จะไม่ยอมเผาศพภรรยา
กว่าจะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ผมนั่งกินนั่งกินกาแฟอยู่ ภรรยาบังรถเถยปืนดัง ปั้งปั้ง
ยิงหนูทำไม ผมก็ กล่าวว่าที่วิ่งไปที่ภรรยา
ภรรยาบอกว่าพี่เว้ย พี่ชาเว้ย ผมก็วิ่งเลย วิ่ง
คนร้ายก็ยิกตามผมปั้งปั้งปั้งจับคนร้ายไม่ได้
ผมคิดว่าจะไม่ปรุงไม่เผาศพ ลองดู
ผมคิดว่า ผมขอวอนเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน
ช่วยด้วยช่วยจับให้ได้ด้วย ครับ
ซึ่งลูกชายเองก็อยู่ในบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุนะคะ
นายประทีปศรีสุวรรณเนี่ยก็บอกว่าวันเกิดเหตุเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาสามนัดนะ
แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปห้านาทีเท่านั้นแหละค่ะถึงได้รู้เรื่องว่าอ้าวแม่ถูกยิง
คือก่อนหน้านี้ประมาณสักสิบวันมีชายแปลกหน้าคนนึงเคยมาถามหานายประทีบกับผู้ตาย
คือเหมือนมาถามหาว่ารู้จักประทีบไหมรู้จักละม่อมไหมอยู่ไหนอย่างไร
ก็เลยคิดว่าคนร้ายคงมาดูลาดเหลาไว้ก่อนแล้ว
กระทั่งวันเกิดเหตุเลยมาดักซุ่มรอจริงคิดว่าน่าจะมาดักรอ
เดินเข้ามาในสวนปามพอดี คนร้ายคงจำได้เพราะว่าเคยถามถึงแล้ว
ก็เลยตัดสินใจยิงจนเสียชีวิตเลยนะคะ
นายประทีพก็พูดทั้งน้ำตาเหมือนกันบอกว่า
เสียใจที่คนรับเคราะห์แทนเขาเนี่ยกลายเป็นแม่
ก่อนหน้านี้แม่ก็เคยห้ามเคยเตือนแล้ว
เกี่ยวกับพฤติกรรมและการพูดจากับผู้อื่น

ความคืบหน้าในคดีนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกขจิตคงปราม
ผู้กำกับการสพเขาพนมบอกว่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่เก็บหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมอย่างละเอียดแล้ว
มีการไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางการหลบหนี
เบื้องต้นเจอเบาะแสที่จะนำไปสู่การจับตัวคนร้ายแล้วนะคะ
นอกจากนี้ตำรวจก็จัดกำลังไปดูแลพยานและผู้รอดชีวิตด้วย
เพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเกรงว่าคนร้ายจะกลับมาแก้แค้นอีก
หลังจากนี้จะได้นำกระสุนปืนและปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เอาไปเทียบเคียงกับประวัติแผนประทุศกรรมว่าไปตรงกับคดีไหนบ้าง
จะได้เชื่อมโยงไปยังตัวคนร้ายแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดค่ะ